อยู่ที่เรื่องอุบัติเหตุและความปลอดภัยเป็นเรื่องอุบัติเหตุของตัวนักแข่งบิ๊กไบท์ค่ะ
เป็นนักแข่งชื่อดังเขาขับบิ๊กไบท์คู่ใจค่ะคุณผู้ชมไปถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นช่วงโค้งพอดีพี่คิง จุดนี้ค่ะในพื้นที่เขตบึงกลุ่มนะคะกรุงเทพมหานคร แบบนี้เลยอะ
สุดท้ายปรากฏว่ารถเสียหลัก พุ่งชนจนกระทั่งตัวคนขับบิ๊กไบค์เนี่ยตายคาที่
พ่อแม่มาดูศพนะคะถึงกับร่ำไห้แทบทำใจไม่ได้
จุดนี้ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมาของวันนี้เองนะคะคุณผู้ชมที่บริเวณ
ซอยเสรีไทย สามสิบแปด ถนนเสรีไทยบึงกลุ่มกรุงเทพ คนตายค่ะเขาเป็นนักแข่งชื่อดัง
ถ้าใครอยู่ในแวดวงบิ๊กไบท์อาจจะคุ้นชื่อนักแข่งคนนี้เขาเสียชีวิตคาที่แสดงความเสียใจด้วย
เขาคือนายกฤตินเริกปิยทรัพย์วัยสามสิบปีนะคะ เป็นนักแข่งชื่อดัง
นี่ค่ะภาพขวามือคือวินโดที่เขาลงสนามแข่งก็จะมีการใช้รถคันที่เกิดเหตุนี่แหละ
ในการแข่งแต่ละสนามนะคะเพื่อเป็นการแข่งรถบิ๊กไบค์ สภาพศพของเขานอนคว่ำหน้าอยู่มีบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็แผลฉีกที่บริเวณหน้าท้องค่ะคุณผู้ชมแขนซ้ายก็มีบาดแผลขนาดใหญ่
ถังน้ำมันแตกน้ำเนี่ยน้ำมันเองก็ไหลนองพื้นเลยนะคะคือเจ้าหน้าที่ต้องมีการวอวิทยุเพื่อขอทรายมาโรยเอาไว้ป้องกันถนนลื่นก่อนที่จะมีการเคลียร์พื้นที่ต่อไป
ทีนี้หลังพ่อแม่ทราบเรื่องว่าลูกชายขับบิ๊กไบค์มาแล้วก็พุ่งชนจนกระทั่งตายคาที่ แม่มาดูศพแม่ทำใจไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าตัวคนตายนักแข่งคนนี้ค่ะเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านขับมาด้วยความเร็วอีกกิโลเมตรเท่านั้นนะอีกหนึ่งกิโลเมตรแป๊บเดียวถึงบ้านแต่สุดท้ายไปไม่ถึง
พุ่งชนข้างทางชนกับราวเหล็กกั้นถนนนะคะจนกระทั่งร่างคนตายเนี่ยกระเด็นตกไปอยู่ข้างถนนแล้วก็เสียชีวิตคาที่
เป็นภาพตัวเองแข่งในสนามแข่งรถนะคะ พร้อมกับมีข้อความในทำนองที่ระบายความในใจ
ลักษณะประมาณว่าในยามที่เหนื่อยในยามที่ท้อ
ผมรู้สึกว่าอยากกอดหรือว่าอยากระบายทุกอย่างกับใครสักคน
หลังเกิดเหตุตำรวจก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนะคะ
ส่วนขวามือนี่คือภาพของนักแข่ง ครับ